ต้องมีคนรับพามา ให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีอายุบัตร
ท่านผู้ชมครับอย่างที่เป็นข่าวมาตลอดนะฮะ
วันนี้มีกระแสข่าวทั้งวันว่าตำรวจไปขออนุมัติศาลที่จังหวัดมุกดาหาร
ขอออกหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่ และ ถ้าเราดูจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ค่ะ
ฉบับที่จะวางแผงเช้าวันพรุ่งนี้ พุธที่สองมิถุนายนนี่ครับ
พาดหัวหลักพาดหัวใหญ่เลยนะครับออกหมายจับลุงพล
ซ่อนอำพลางศพน้องชมพู่พาหลานขึ้นภูเขาไปตาย
รวบรวมหลักฐานเป็นปีเส้นผมหมัดน็อกปิดคดี นี่
ตรงนี้ไทยรัฐบอกเลยนะฮะสิ้นสุดการรอคอยศาลจังหวัดมุกดาหาร
อนุมัติออกหมายจับลุงพลฐานความผิดสามข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็ก
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ทำให้การชนสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีแล้วก็ไปต่อหน้าสิบสอง
ซึ่งมีรายละเอียดแบบพรุ่งนี้เช้าท่านอยากอ่านรายละเอียดเยอะ
เนี่ยท่านไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วติดตามแต่ว่าตอนนี้ติดตามที่ไทยรัฐนิวโชว์ก่อน
ใช่ค่ะในรายละเอียดหน้าสิบสองของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่จะวางแผงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะครับมาดูรายละเอียดกันหน่อย
เดี๋ยวฉันขออนุญาตย่อแต่เนื้อหาใจความไม่ตกหล่นแน่นอน ครับ
เนื้อหาในหน้าสิบสองของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐระบุแบบนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนสพกกตูมได้มีการหอบแฟ้มสำนวน
ขอสารจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลค่ะอืม
นายชัยพลวิพาอายุสี่สิบสี่ปีลุงเขยของน้องชมพู่นะคะครับ
ฐานความผิดก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากปีดามันดาโดยปราศจากเหตุอันควร
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
และกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ในบริเวณที่พบศพก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ประการที่น่าจะทำให้การชนะสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
อันนี้คือข้อหานะคะที่มีการออกหมายจับลุงพลนะคะ
ตำรวจบอกว่าตำรวจประมวลพฤติการแห่งคดีของน้องชมพู่ตั้งแต่ต้น
เริ่มจากวันที่น้องชมพู่หายตัวไปน้องชมพู่หายตัวไปเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โดยมีน้องสดิ้งพี่สาววัยสิบสี่ปีเห็นเป็นครั้งสุดท้าย
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ออกไปทำงานนอกบ้านประเด็นคือตำรวจบอกว่า
ถามพยานทั่วหมู่บ้าน ไม่มีใครเห็น ครับ อืม
ชาวบ้านช่วยกันออกค้นหาและเชื่อว่าเด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบ
ไม่มีทางเดินหลงป่าไปไหนได้ไกล จุดที่พบศพเส้นทางที่ไปเนี่ยค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามีพยานสองคนตำรวจบอกว่ามีพยานสองคน
ให้การว่าเห็นนายชัยพลวิพาเดินออกมาจากเส้นทางตรงนั้นน่ะ
ตรงที่พบศพเนี่ยช่วงเวลาเก้านาฬิกากว่าอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะคะ
นี่คือที่ไทยรัฐลงเอาไว้นะฮะ ใช่ค่ะและตำรวจบอกว่า
อุปนิสัยของน้องชมพู่อะค่ะจากการสอบถามข้อมูลมาทั้งหมด
ถ้ามีคนแปลกหน้ามาอุ้มน้องจะร้องโวยวายทันที
แต่ตอนที่น้องหายตัวไปไม่มีเสียงร้องเลย
ไม่มีการขัดขืนเลยไม่มีใครได้ยินเสียงร้องเลย
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าคนที่อุ้มน้องไป
ต้องเป็นคนรู้จักถึงจะเข้าถึงตัวเด็กได้ แล้วก็มีสิบคนค่ะ
สิบคนที่ถือว่าเป็นพยานที่ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
ประเด็นตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าจุดที่ไปที่ภูเหล็กไฟ
จุดที่พบศพของน้องชมพู่อะค่ะคนทุกคนตรงนั้นเนี่ย
เขายืนยันที่อยู่ของตัวเองได้เขายืนยันที่อยู่ของตัวเองได้แต่ลุงพล
ไม่สามารถยืนยันฐานที่อยู่ของตัวเองได้ชัดเจนนี่นะคะ
อันนี้คืออีกหนึ่งประเด็นนะคะ คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
ที่ลงอยู่ที่หน้าสิบสองฉบับเช้าพรุ่งนี้บอกว่า
เชื่อเชื่อว่าบุคคลที่พาตัวไปต้องเป็นบุคคลที่รู้จักคุ้นเคยสามารถเข้าถึงตัวเด็กได้
ประกอบด้วยบุคคลสิบคนค่ะแล้วบอกหลังจากเด็กหายตัวไปเนี่ย
นายชัยพลขับรถกระบะไปรับพระที่วัดภูผาแอก ใช่ค่ะ
คือมันจะไล่เลียงเหมือนกับที่เราติดตามข่าวมาตลอด ใช่ค่ะ
แต่แต่ทุกอย่างที่มันไล่เรียงเนี่ยมันมีความหมายและมีความสำคัญนำมาซึ่งการออกหมายจับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าหลังจากเด็กหายตัวไปนายชัยพลขับรถกระบะไปรับพระวัดภูผาแอก
เพื่อไปส่งยังสถานปฏิบัติธรรมอีกจังหวัด และได้พูดคุยกับพระที่เป็นพยานในเวลาต่อมาว่า
หลานหายตัวไปแต่ข้อเท็จจริงยังไม่มีใครในระแวกนั้นแจ้งแก่นายชัยพลค่ะ
ถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ ขณะเดียวกันเมื่อสอบสวนถิ่นที่อยู่ห้วงเวลา
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสาม
วันนั้นคือที่ชมพู่หายตัว นายชัยพลไม่สามารถยืนยันได้ แต่กลับ ค่ะ
ปรากฏข้อเท็จจริงว่าได้พบกับพยานสองปากบริเวณร่องน้ำบนภูเขา
บนเขาภูเหล็กไฟเป็นเส้นทางลงมาจากเขา
มุ่งหน้ากลับบ้านในลักษณะท่าทางมีพิรุษ นี่นะฮะ
แล้วก็บอกว่าผลการตรวจศพของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานี
สันนิษฐานเวลาตายของเด็ก ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่สิบสองพฤษภาคมหกสามถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบสามพฤษภาคมหกสาม
ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าในขณะที่เด็กถูกทิ้งไว้จุดแรก บริเวณท้ายหมู่บ้านก่อนทางขึ้นภูเหล็กไฟ
ยังมีชีวิตอยู่ก่อนมีการเคลื่อนย้ายไปบนจุดพบศพ
สอดคล้องกับผลตรวจของนักโภชนาการ ระบุสภาพร่างกายของน้องชมพู่หากขาดน้ำในสภาพแวดล้อม
ที่มีอุณหภูมิสูงย่อมถึงแก่ความตายได้โดยไม่ต้องทำร้ายร่างกาย
ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ของสำนักพิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหาร
ได้เก็บวัตถุพยานหลายอย่างสำคัญสุด
คือเส้นผมของเด็กที่ถูกหั่นจำนวนหลายเส้น ใช่ค่ะแล้ววัตถุพยานเนี่ยมัน
คือหลักฐานสำคัญนะคะ ทางตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลแล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้ว่า
ครับ วัตถุพยานดังกล่าวเนี่ยค่ะมันคือหลักฐานชิ้นสำคัญ
ในทันทีที่เจออยู่ในรถของนายชัยพลและเส้นผมของคนใกล้ชิดไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุที่พบศพ
อืม แล้วคนใกล้ชิดไม่ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ มันตรงกับรายงานการตรวจวิเคราะห์ด้วยเทคนิคการใช้รังสีเอ็กซเรย์จากสถาบันวิจัยแสง ครับ
ก็เลยสรุปได้ว่าตอนเข้าเครื่องจับเท็จตำรวจบอกว่า
นายชัยพลมีพิรุธในการตอบคำถาม
พยานหลักฐานทั้งหมดนะคะของคณะทำงานผบตรเนี่ย
ก็บ่งชี้ได้ว่านายชัยพลหรือลุงพลเท่านั้น
ที่จะนำตัวน้องชมพู่ไป และมีการทอดทิ้งไว้ในจุดแรก
เพื่อกลับมาทำธุระ หาพยานบุคคลอ้างอิง
แล้วกลับเข้าไปพาตัวเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ทิ้งไว้ในป่าลึกที่ไม่มีผู้คน
เพื่อให้พ้นไปจากตัวเองและเป็นเหตุให้เด็กขาดน้ำ
ขาดอาหารถึงแก่ความตาย
ก่อนกลับมาจัดฉากอำพรางคดีให้หลงเป็นเรื่องฆาตกรรม
ละเมิดทางเพศด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าตัดเส้นผม
ใจให้คล้ายเป็นศัยศาสตร์มนต์ดำ
เบี่ยงไปถึงคู่กรณีขัดแย้งของพ่อเด็ก
นำไปสู่การรวบรวมพยานหลักฐานให้ทางพนักงานสอบสวนสภ.กกตูม
เสนอสารจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับค่ะ
นี่เราอ่านอย่างละเอียดนะคะว่าตำรวจเขาบอกว่าจุดไหนบ้าง
ที่มันเป็นหลักฐานสำคัญนำมาซึ่งการออกหมายจับลุงพล
คือตอนนี้เนี่ยที่เป็นข่าวมาในขณะนี้ก็คือ
ตำรวจเนี่ยไปขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับ
นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่หรือว่าลุงพล
ใช่ค่ะ ที่เรารอฟังอยู่ก็คือว่า
สารท่านจะอนุมัติหมายจับหรือยังนะฮะ
ใช่ค่ะก็คือตั้งแต่ต้นเลยค่ะคนที่ไปอุ้มน้องชมพู่ออกมาจากบ้าน

สองเลยก็คือนายชัยพลวิพาไม่สามารถยืนยันถิ่นที่อยู่ของตัวเองได้
ไม่เหมือนกับคนอื่นอื่นเขาบอกได้ว่าช่วงเวลาเกิดเหตุ

สามก็คือเรื่องของพยานหลักฐานต่างเรื่องของเส้นผม
และสี่ก็คือเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จอันนี้คือหลักนะคะ
แล้วตอนบ่ายที่บอกไปส่งพระ
มีตอนบ่ายคนไปเห็นมันเป็นเงื่อนเวลาเดียวกับที่เด็กน่าจะเสียชีวิตในช่วงเวลานั้นบนภูเหล็กไฟ
คือเหมือนกับลุงพลไม่สามารถบอกถิ่นที่อยู่และช่วงเวลาที่ชัดเจนของตัวเองได้
ล่าสุดวันนี้เนี่ยที่เราเจอก็คือลุงพลไปที่สพกกตูม

เกี่ยวกับคดีที่ไปฟ้องคนที่เคยหมินประมาทอะไรไว้เรื่องการสร้างพระพุทธชินราช

วันก่อนหน้านี้ไม่อยู่ที่บ้านมีข่าวบอกไปนู่นฮะไปบ้านพ่อที่สกลนคร
แต่ก็กลับมาแล้ววันนี้ทีมข่าวของเราไปก็อยู่บ้าน
วันนี้ก็ปิดบ้านเงียบทั้งวันที่สพกกตูมก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไร